ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณสรพงศ์นะครับเป็นคนแรกในรายการของเรานะครับ
ร้องได้ให้ล้านนะครับร้องเพลงที่เก้าผ่านนะครับ

ต่อไปนี้เวลาเป๊กเดินผ่านคุณสรพงษ์
จะมาเดินหลังแข็งไม่ได้แล้วต้องก้มหลัง
โทษนะครับท่านครับโทษครับ น้ำ น้ำตาลหน่อย

อุบลแน่นอนนะครับศิลปินคือคุณสิทธิพร

ผลงานเพลงของดอยอินถนน นะฮะ ค่ะ พี่บางพี่บางสิทธิพร ค่ะเห็นบอกว่าสนิทกับเจ้าของเพลงด้วย
คุณสรพงศ์มาถึงเพลงที่เก้าได้เนี่ยแสดงว่าคุณสรพงศ์มีความสามารถและรู้จริงในเพลงลูกทุ่ง
ไม่ใช่เพราะโชคช่วยอย่างที่เป๊กบอก เป็นเพราะความสามารถของคุณจริงนะครับที่ทำให้คุณมาถึงจุดนี้ได้
และ ต่อไปนี้นะครับ มันก็จะมีความยากอยู่อันเดียวนะครับ เพราะว่าเพลงที่คุณสรพงศ์จะร้องในรายการของเรา
คุณสรพงศ์ ร้องอีกแค่เพลงเดียวเท่านั้น คุณสรพงศ์จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาทตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
แต่สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือในเรื่องของความตื่นเต้นความกดดันนั่นเอง
อันนี้ผมห่วงจริงอยากฟังไหมครับ อินโทรเพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาท
ภาวนาให้เพลงที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับเพลงนี้สิเป็นเพลงที่คุณสรพงษ์ร้องได้เป็นอย่างดี
เป็นเพลงที่ซ้อมมามาฟังไปพร้อมกัน
ทั้งคุณสรพงศ์ทั้งคนในห้องส่งทั้งคนทางบ้านเลยมาดูเลยนะครับ
ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไร
อินโทรเพลงที่สิบนะครับมูลค่าหนึ่งล้านบาท

เพราะว่าทำนองแบบนี้อย่างที่คุณป่านุ่มสันติสุขบอกนะคะ
คือมันมีความก้ำกึ่งที่คล้ายกันอยู่หลายผลงานเพลง
เอาละเอาละหนึ่งล้านบาทนะครับ

จะเล่นหรือจะหยุด
หนึ่งล้านบาท
ไปปรึกษาภรรยาก่อน

โอเค
ฮะโอเค ตัวช่วยยังมีด้วยนะฮะ

ถ้าเป็นเพลงเก่งก็โอ้โห
ใช้ตัวช่วยถ้าไม่ โซปะ โซปะ

ดัง

เน็ต

ปรบมือให้คุณสรพงษ์หน่อยครับ
ตัวช่วย จากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

ยังเหลือโทรหาคนรู้จัก
ยังเหลือเพลงเก่ง
ยังเหลือได้ฟังเพลงหนึ่งท่อนท่อนไหนก็ได้
และร้องผิดได้หนึ่งคำ
ยังเหลืออีกสี่ตัวช่วย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดีมาก

ลงที่จะใช้ตัวช่วยจาก อี ซูซู ดี แม็กซ์ นะครับ

ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ

เลือกให้ดีนะครับเลือกให้ดี เบอร์สองครับเบอร์สอง
มาว่า เบอร์สองครับ อีซูซูดีแม็กหมายเลขสองครับ
เลือกแล้วค่ะ
ช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์

สรพงศ์เลือกนะครับ แผ่นที่สองนะครับ

คุณสรพงศ์ ได้

แล้วคุณยังร้องเพลงเก่งของคุณผิด

แตกที่แล้วเราเพิ่งใจเย็นใจเย็น จูบเลยจูบเลยจูบเลยจูบเลยจูบเลย
เพลงเก่งของคุณคือเพลงอะไรครับคุณสรพงศ์

สอง
ซึ่งเขาได้ให้เราไว้นะครับตั้งแต่ต้นรายการนะครับ

จนจบถูกต้องหมดทุกคำ
เขาจะได้รับหนึ่งล้านบาท
เป็นแชมป์คนแรกนะครับเป็นคนที่ทำคว้าหนึ่งล้านบาทสำเร็จจากรายการร้องได้ให้ล้านของเรา
ค่ะคุณสรพงศ์ขอให้มีสตินะคะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณสรพงศ์โชคดี
และเป๊กก็จะบอกว่าขอให้คุณสรพงศ์โชคดีกว่านี้อีก
แต่ว่าโชคอย่างเดียวช่วยไม่ได้สติช่วยได้ค่ะ
ร้องอย่างระมัดระวังแล้วคว้าเงินล้านกลับไปเพื่อส่งลูกเรียนค่ะคุณสรพงศ

เพลงที่สิบนะครับมูลค่าหนึ่งล้านบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สิบ
เพลง มาครับ

ขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือเป็นเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกลา
ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา
ในตู้กระจกติดเอ
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า
ชายที่เจ้าตามมา
หรือแมงดาชุดมากันแน่ ที่หลอกทูลหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดู
เปลี่ยนแปลเป็นคนละคน
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนาหน้ามน
อย่าลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างเท้าเป็นดาวบ้านนา
ได้แล้วได้แล้ว อะอยู่วันนี้เลยครับอยู่วันนี้เลย ได้ปะ ได้นะ เอาลอง ได้ พี่หนูให้พ่อดูร้องได้วันนี้ เออ บอกกับพี่ส่ง
ล้าน ล้าน ล้านหนึ่งอะ
เขาร้องจบลงไปแล้วนะครับ
ท่าทางก็คงไม่ต้องบอกว่ามั่นใจขนาดไหน

รู้สึกที่ว่า คือไม่

เพลงนี้คุณคิดว่าร้อยทั้งร้อยไหม

ถ้าผิดเพลงนี้ผมจะเลิกร้องเพลงนี้ตลอดชีวิตครับสาบาน
ผมเลิกร้องตลอดชีวิตผมเลยผมจะไม่ร้องอีกแล้ว

ถ้าเกิดพ่อได้หนึ่งล้านบาทเอามาเป็นทุนให้เราเรียนเราจะบอกอะไรพ่อ
ก็ขอบคุณพ่อนะคะที่ทำได้ขนาดนี้พ่อเก่งมากและหนูรักพ่อมากค่ะ
เป็นการลุ้นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับคุณสรพงศ์
ก้าวมาถึงเพลงที่สิบแล้วเป็นคนแรกของรายการของเรานะครับ

มูลค่าหนึ่งล้านบาท
คุณสรพงษ์ ร้อง ได้หรือร้องผิด ร้องได้